คืนวันนี้คืนวันออกพรรษาครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ทุกปีที่แม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายและบึงกาลเนี่ย
ผู้คนจะไปกันเยอะแยะทั้งชาวบ้านประชาชนนักท่องเที่ยว
คนไทยคนต่างชาติไปรอดูปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
หรือว่าลูกไฟพญานาคที่จะลอยขึ้นมาจากกลางลำแม่น้ำโขง
เป็นสิ่งอัศจรรย์เป็นปรากฏการณ์ที่ยังหาคำตอบหาคำหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไร
ใช่ค่ะซึ่งก็เป็นความเชื่อและความศรัทธาของผู้คนนะคะ
คือทุกปีจะไปจับจองพื้นที่เพื่อรอดูนี่ดวงแรกที่ขึ้นมาค่ะ
นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีใช่ไหม
คุณผู้ชมเห็นนะคะดวงสีแดงลอยขึ้นไป
คุณเข็มมาสอนต้องหาโอกาสไปนะ

ผมไปดูมาแล้วเพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยความที่แบบมันอิ่มเอมใจ

ปีหน้าดิฉันลาเลยไม่อ่านข่าวกับคุณแล้ว

คำนวณให้ดีนะว่าจะไปอยู่จุดไหนนะเดี๋ยวจะไม่เจอนะครับ
เอาละครับเราจะไปดูนะครับบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่ว่าเป็นอย่างไรนะครับ
สำหรับที่บริเวณอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายที่บ้านท่าม่วง
เพราะว่ามีลูกไฟลูกแรกที่ขึ้นมาจากพื้นที่แล้วนะครับ
ตอนไหนกี่โมงความสวยงามณปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

นักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มาเฝ้ารอชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบ้างไฟพญานาคนะครับ
ที่บ้านท่าม่วงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนั้นก็ไม่ผิดหวังนะครับ
หลังจากที่บ้างไฟนั้นได้พวยพุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำโขงลูกแรก
เมื่อเวลาประมาณหกโมงสิบห้านาทีนะครับ
ท่ามกลางเสียงเฮของชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยวที่มารอเฝ้าชมปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับ

ทั่วทุกสารทิศที่มาจับจองที่นั่งรอดูลูกไฟขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
ซึ่งช่วงเย็นที่ผ่านมามีพิธีรำบวงสวงเปิดโลกบูชาพระพุทธเจ้าและบูชาพญานาค
ประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟบ้างไฟพญานาคโลก
โดยมีนางสาวอุรัชยาสเปอร์บันนะครับหรือว่ายาย่า
นางเอกสาวและนักแสดงชื่อดังจากภาพยนตร์เรื่องนาคีสอง
มาร่วมรำบวงสวงที่มีชื่อว่านาคาสัตนาคเสนนะครับ
ร่วมกับนางรำอีกประมาณ สองพัน คนต่อหน้ารูปปั้นพญานาคเจ็ดเซียน
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอโพนพิสัยนะครับขณะที่ประชาชนจำนวนมาก
ก็มานั่งรออยู่บริเวณลานนาคาเบิกฟ้า
เพื่อรอชมดวงไฟที่จะเกิดขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
หรือที่เรียกว่าบ้างไฟพญานาคนะครับ
ส่วนประชาชนบางส่วนก็ไปจับจองที่นั่งอยู่บริเวณริมตลิ่งแม่น้ำโขง
เป็นระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร
และในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มที่ผ่านมา
ก็มีการไหลเรือไฟล่องตามแม่น้ำโขง
ให้ประชาชนได้ชมในคืนวันออกพรรษาด้วยครับ
ขณะที่ในส่วนของพื้นที่บ้านท่าม่วง

ซึ่งเป็นที่ที่ผมยืนรายงานสดอยู่ในขณะนี้นะครับ
ก็พบว่ามีดวงไฟหรือว่าลูกไฟ
พวยพุ่งขึ้นมาจากแม่น้ำโขงลูกแรกประมาณเวลาหกโมงสิบห้านาที
นะครับแล้วก็ในขณะนี้นะครับก็ยังมีลูกไฟนั้นพวยพุ่งขึ้นมาเรื่อยนะครับ
มีนักท่องเที่ยวเข้าชมไม่ต่ำกว่าสองแสนคน
เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวคนนี้ครับ
ก็คือเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดสะแก้วนะครับ
มาเที่ยวชมงานบ้างไฟพญานาคเป็นครั้งแรก
แล้วก็เลือกที่จะมาชมที่บ้านท่าม่วง

หมู่บ้านแห่งนี้ก็มีการเกิดบ้างไฟพญานาคขึ้นจำนวนมากครับ

เรียกว่าเป็นโชคดีมากนะครับ

มาเจอปรากฏการณ์ที่นี่ครับขึ้นครับ

ครับแต่ว่าโชคดีที่ได้เจอที่ได้เห็นนะครับครับผม
เช่นเดียวจากนักท่องเที่ยวคนนี้นะครับ
ซึ่งมาจากสปปลาวนะครับ

ปลาวพุ่นละอยู่ ทำไมถึงมาดูทำไมถึงมาดูที่เนี่ยครับ

แม่เชื่อแม่บอกเคยเห็นหาก็ข้างเดียว

เพราะว่าปีกายนี่ว่าชิมา

อยากเห็นลูกหลาน
อยากเห็นนะแล้วแม่ก็เลยมา

ก็ถือได้ว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
หลั่งไหลเข้ามาชมบ้างไฟพญานาค
แล้วก็นักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็คงไม่ผิดหวังนะครับ
หลังจากที่ได้เห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ที่จะเกิดขึ้นเฉพาะวันออกพรรษาเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ในช่วงไทยรัฐเจาะประเด็นนั้น
เราก็ยังคงติดตามสถานการณ์อยู่ที่บ้านท่าม่วงแห่งนี้ครับ
รายงานจากบ้านท่าม่วงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับ